ในที่สุดแล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานข้ามแยก
ซึ่งปกติแล้วไม่อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานข้ามแยกนะคะ
แล้วจุดเกิดเหตุเป็นจุดเดียวกันกับลูกของเจ้าของค่ายรถไฟดนตรีค่ะ
ประสบอุบัติเหตุก็คือสะพานข้ามแยกคลองตัน
คราวนี้เหมือนกันค่ะใกล้กับจุดเดิมเลยนะคะ
เป็นมอเตอร์ไซค์นะคะขี่รถขึ้นสะพานข้ามแยก

ประสบอุบัติเหตุตอนตีสามที่ผ่านมาสดร้อนเลยค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคน
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายวิวัฒน์พักดีล้นค่ะ
เสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะหมวกกันน็อกไปคาอยู่แบบนี้นะคะ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปพบรถจักรยานยนต์
ที่เขาขี่ไปประสบอุบัติเหตุก็คือ
ยามาฮ่าแอร็อก หนึ่งห้าห้า สีดำน้ำเงินทะเบียน หนึ่งขอไข่ชอชิง
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าร่างกายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีร่องรอยการกระแทกอย่างรุนแรงโดยเฉพาะที่บริเวณหน้าผาก
แล้วก็ที่ราวสะพานมีหมวกกันน็อกค้างอยู่แบบเมื่อสักครู่
ติดอยู่นะคะสภาพเนี่ยพังเสียหายค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบว่ามีพยานหรือคนที่เห็นเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นแล้วพนักงานสอบสวนบอกว่า
ก็ถามใครไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนที่เห็นเหตุการณ์

ไปดูซิว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีใครทำให้เกิดขึ้นหรือเขาเสียหลักล้มไปเองนะคะ
ส่วนร่างผู้ตายได้ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และมีการติดต่อญาติให้ไปรับศพ
เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ
ทีนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกสะพานนี้นะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจุดเดียวกันเลยนะคะ
เคยมีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเนี่ยเนี่ยนะเป็นบิ๊กไบค์ของนายพัฒนรินพงธนานิกรอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นลูกชายของนายประเสริฐพงธนานิกรนะคะหรือว่าดีเจระยะ
เจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีก็ลักษณะเดียวกันนะคะ
ประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับราวสะพาน
แล้วก็เป็นภาพที่สยดสยองสะเทือนใจมาก
โดยเฉพาะคุณพ่อของผู้ตายค่ะ
นั่งลูบศีรษะของลูกในขณะที่ศีรษะเนี่ยขออนุญาตนะคะ
ขาดออกจากหัวแล้วค่ะขาดออกจากคอแล้วค่ะ
หลังจากนั้นถัดมาเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
มีผู้เสียชีวิตอีกครั้งซึ่งก็ไม่ห่างจากจุดที่
นายพัฒนารินหรือว่าคุณโน๊ตไปประสบอุบัติเหตุ

พบว่าอยู่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่เมตรนะคะ
ซึ่งสะพานข้ามแยกห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นไป
อย่างที่บอกไปแต่ว่าก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ข้ามกันเรามีให้เห็นบ่อยอะค่ะ

ก็ในระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาจนถึงเดือนนี้สี่เดือนเอง
แต่มีถึงขั้นเสียชีวิตแล้วในสามเหตุการณ์